เกิดเรื่องระทึกขวัญนะคะเรียกว่าสั่นประสาทกันเลยทีเดียว
เมื่อวานนี้เมื่อคืนนี้เที่ยงคืนค่ะ
มีชายหนุ่มค่ะบุกไปถึงหน้าบ้านค่ะ
แล้วก็เกิดเหตุการณ์วุ่นวายค่ะดังในภาพกล้องวงจรปิดเลย
เธอเห็นไหมภาพกล้องวงจรปิดเนี่ยโอ้โห
นะคะก็มีชายคนนึงนะคะคุณผู้ชมอย่างที่เห็นในภาพเลย
ขับรถกระบะมาค่ะแล้วก็มาโวยวายค่ะ

ประกาศเลยนะคะบอกว่าเป็นแฟนพี่บุ๋ม

คนรู้กันทั้งประเทศจะมาทิ้งเขาแบบนี้ได้ยังไง
พี่สาวของพี่บุ๋มลงมาเคลียร์สองรอบ

ท้ายที่สุดก็เลยต้องกดหนึ่งเก้าหนึ่งนะคะ

เมื่อสักครู่พี่บุ๋มค่ะเดินทางมาลงบันทึกประจำวัน

พี่บุ๋มบอกว่าตัวเองก็กลัวเรื่องอันตรายเหมือนกันค่ะ
เพราะที่บ้านมีผู้หญิงอยู่ด้วยกันทั้งหมดสี่คน

แต่ในบ้านพี่มีแต่ผู้หญิงนะคะสิ่งที่น่ากลัวคือตรงนี้
แต่ดูก็พูดจาไม่ปกติเท่าไหร่หรอก

เชิญคุณบุ๋มลงมาแล้วเนี่ยดำเนินคดีแล้ว
เพราะว่าถ้าเป็นคนยิ่งเป็นคนเดียวกันกับปีที่แล้ว
พี่เตือนแล้วนะว่าอย่าทำอย่างนี้อีก

ใจนะ อายุประมาณห้าสิบปีเขาบอกแล้วเขา
บอกว่าบอกด้วยนะคะว่าคืนนี้จะกลับมาหาพี่บุ๋มอีก

จริงคือตั้งแต่อ่านข่าวมาเนี่ย
ยังไม่เคยอ่านข่าวว่าพี่บุ๋มมีแฟนชื่อแป๊ะเลยนะ
ใช่ไม่น่าจะเป็นคนจิตไม่ดีแล้วนะ

ส่วนเรื่องคดีความกับคุณจักรจันทร์นะคะ

พี่บุ๋มเขามีนัดนะคะไปที่สนบังเขนอยู่แล้วค่ะ

ที่คุณจักรจันทร์แล้วก็คุณเควัฒนาค่ะ
แฟนนุ่มเนี่ยเขาแจ้งความเอาผิดคดีอดีตผู้จัดการ
แล้วก็คนที่ร่วมมือกุข่าวโลกสองใบค่ะ

ก็เดินทางมาเซ็นเอกสารในฐานะพยานค่ะ

ที่พี่บุ๋มมีก็ได้ส่งให้เจ้าหน้าที่ไปก่อนหน้านี้หมดแล้วค่ะ

ติดต่ออาบีอดีตผู้จัดการจักรจันทร์ไปแล้วนะคะ

ว่าอะไรยังไงข้อมูลมาจากทางนั้นยังไงบ้าง

เจอพี่ก็ทำงานมานานตรงนี้นะ
ก็ตอบบอกตามตรงเราก็ไม่เคยเจอขนาดนี้
เจอคนที่แบบหนักขนาดนี้มาก่อน
พี่ก็ทักไปแล้วเขาไม่ติดต่อเลย

ไม่ไม่อ่านไม่อะไรเลยอะไรอย่างนี้
ซึ่งพี่ก็เสียใจกับสิ่งที่เกิดขึ้น
ค่ะส่วนในเรื่องที่คุณจักรจันทร์

พี่บุ๋มบอกว่าไม่ได้ถามจักรจันทร์เรื่องนี้นะ

ว่าคดีจะเป็นไปในทิศทางไหนต่อ